ว่าข่าวนี้มีตัวเลขแบบจุกมาฝากกันเหมือนเคยนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุ
ให้กับเหล่านักร้องลูกทุ่งและนักแสดงตลกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะคืออย่างนี้ทั้งสองทีมเนี่ยนะ
เขาร่วมมือกันทำบุญแล้วก็จัดกิจกรรมฟุตบอลคอนเสิร์ตกระชับมิตร
ศิลปินตลกปะทะศิลปินลูกทุ่งค่ะ
นำทีมโดยนี่เลยเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา
พี่ถั่วแระเชิญยิ้มพี่ทศพลหิมพาน
พี่รุ่งสุริยาพี่เจรเชิญยิ้ม
และพี่โอบะเสียงเหน่อรวมไปถึงอีกมากมายหลายคนเลยค่ะ
เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคลวันคล้ายวันเกิดครบรอบหกสิบเก้าปี
หลวงพ่ออลงกฎที่ทางสมาคมเนี่ยเขานับถือกัน
ซึ่งภายในงานนะคะมีเสียงจากชาวบ้านที่มาร่วมงานว่า
เอ๊งานนี้เนี่ยจะมีเลขเด็ดเลขมงคลมาฝากไหมเนาะ
ซึ่งพี่นกบริพันธ์ก็บอกเลยว่านี่ไงนี่ไงเลขเด็ดเนี่ยมันก็อยู่บนเสื้อฟุตบอล
ที่จะใส่ลงแข่งฟุตบอลนี่ไงล่ะเพราะทางพี่โอบะ
ในฐานะนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาถวายเสื้อทีมศิลปินตลกหมายเลขหกนี่
หน้าจอเลยคุณผู้ชมค่ะเพื่อให้หลวงพ่อเนี่ยได้เจิม
เสริมความเป็นสิริมงคลส่วนทางด้านพี่ทศพลหิมพาน
ในฐานะนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
เขาก็ถวายเสื้อทีมนักร้องลูกทุ่งหมายเลข
เก้า หกเก้า ถูกต้องเลขสวยเลยนะคะ
ซึ่งการหยิบเสื้อของทั้งสองคนเนี่ย
ไม่ได้มีการนัดหมายกันเลยนะคุณผู้ชม
ในคลิปเนี่ยพี่นกเขายังบอกอีกว่าโอ้โห

คืออย่างนี้เลขนี้เนี่ยมันไปตรงกับอายุของเจ้าอาวาสค่ะ
ก็คืออายุหกสิบเก้าปี
เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพูจังหวัดลบบุรีนี่แหละนะคะ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่มงคลมากเลยนะจดไว้เลยนะจ๊ะ
อกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีการจัดคอนเสิร์ตของเหล่าศิลปินลูกทุ่ง
และนักแสดงตลกมากมายนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าบรรยากาศนี้สนุกสนานมากเวอร์

คุณผู้ชมไปกันต่อค่ะไปกันที่คู่รักแจ๊ดแจงนี่
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูทรงผมของตาแจ๊ด
นี่ เอ อ ทรงผมเขาน่ารักไหม น่ารัก มากนะ
คุณแจงคุณภรรยาเนี่ยเขาเรียกทรงนี้ว่าน้องจุก
คือเรียกคุณแจ๊ดว่าน้องจุกค่ะ

จุกเขาก็จะรับบทบาทสมมุติด้วยนะ

น้องจุกกับคุณแจงเนี่ยเขาวิ่งงานเทศกาลดนตรีใช่ไหมล่ะ

พอแวะปั๊มน้ำมันปุ๊บแม่
เจอแผงตัวเลขทั้งที
ก็เลยให้น้องจุกทำหน้าที่สักนิดนึง
หยิบตัวเลขมาสักหน่อยนึง

จุกหลับตาไปจิ้มเลขให้แม่ลูก จิ้ม เลขเดียวพอ

ไปเยี่ยวได้เลย
แค่นี้ เงียบไอ้หนังนี่ไม่มีบทบาท
เป็นไงเขาหลับตานะจูงมือกันไปหยิบให้แม่หน่อยลูก
เลขที่ได้ก็คือหนึ่งสามห้า เอาเป็นว่างวดนี้นะคุณผู้ชมนะ
เหลือไม่กี่วันแล้วขอให้ทุกคนปังปังปุริเยไปเลยค่ะ
แล้วว่าก็ว่าเถอะคุณผู้ชมค่ะพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยเพิ่งไปเจอตาแจ๊ดมาที่งาน
นี้พอดี ใช่ไหมล่ะ โอ้โห พี่แจ๊คก็สู้ตายมากนะ ตี สามก็ตีสามจะคว้าตัวมาถามกันหน่อยนะว่า เจอ ตอนตีสามเนี่ย เออ จริงนางเล่นโต้ รุ่งค่ะ
แหมจากตาแจ๊ดเนี่ยเป็นน้องจุกหยิบเลขให้เมีย
มันมีที่มามันมีเบื้องหลังยังไงบ้าง
นี่เปลี่ยนจากนักร้องไปเป็นเจ้าพ่อแจ๊ดแล้วหรือเปล่า
งวดนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

มันอยากให้ทำอะไรก็ทำมันอยากให้ทำอะไรก็ทำ
หลับตาแล้วก็ จิ้มแล้วก็ซื้ออะไรอย่างนี้
หลังจากนั้นนะคะดิฉันก็เดินไปพิสูจน์นะคะ
ไปล้วงกระเป๋าคุณแจงมาเลยภรรยา
เลขที่ได้ คือ จริงๆ หนึ่ง สามห้านั่นแหละนางซื้อประมาณหกใบจริง
คือนางบอกว่าพูดภาษาเพื่อนนะกูถูกแน่
รอดูรอดู

คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายด้วยคนดีคนเดิมของเรา
แม่สุสุนารีที่โชว์เลขแบบ

เพราะว่าซื้อตามเขาไม่ได้จริงไม่ไหว
คุณดูสิไถฟีดไปเนี่ยจดไม่ทัน

เห็นไหมหกเก้าเห็นไหม อันนี้เจ็ดหกเก้าเหมือนเลข

แบบเป็นปี่เป็นขุยเป็นแบบโอ้ ส่งรับส่งกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้คือแม่แม่สุนซื้อหมดเลยเหรอ

บอกนะว่าถ้าเกิดว่าเขาถูกเนี่ยรางวัลเนี่ยนะเขาจะเลี้ยงขนมจีนด้วยนะคะบอกเลยว่างวดสิบหกธันวาคมเนี่ยน่าจะได้
กินขนมจีนแม่สุแน่นอนเพราะว่าเขาซื้อแบบ infinity
แล้วก็ไม่รู้นะว่าการที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันจะคุ้มค่าไหมเป็น
เท่ากันไหม เอาเงินที่จ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์นั่นแหละมาซื้อเลขเอา
ของเราคำนวณมาดีแล้วแม่ เออนะคะอะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีส่งท้ายปีไปเลยก็แล้วกันติดตาม บันเทิงไทยรัฐค่ะ รับรองว่าโชคดีแน่นอน มาคุณผู้ชม ค่ะ อืม นะเออค่ะค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐถูกต้อง ค่ะ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์